ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธาน
ณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับ
มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่า
รับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่ง
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ
ในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง

ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ

ขอบคุณคุณ พิธามากครับ
ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิธาครับที่ให้ความเคารพ ต่อกติกาของสภา

เมื่อมี คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภาท่านก็ได้ ได้เคารพในกติกาของสภา
คือ ไม่ขอ ปฏิบัติหน้าที่ ในสภา นี้จนกว่า คำสั่งวินิจฉัยจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นสมาชิกของสภานี้โดยตลอดมาครับ